นักศึกษาแพทย์มหาวิทยาลัยชื่อดังในพื้นที่จังหวัดภาคอีสาน
เขาตกใจเพราะว่าเขาไปเจอวัตถุคล้ายกล้องอยู่ในห้องน้ำ

แล้วพอดีเขามีความรู้ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้ว
เปิดไปเปิดมาเจอภาพตัวเอง
ถูกบันทึกขณะที่ปัสสาวะอยู่ในห้องน้ำ

ตกใจมากนะคะก็เลยไปบอกทางภาควิชา
วิชาบอกว่าอย่าเพิ่งแจ้งเตือนคนอื่นเลย
เดี๋ยวขอให้ทางคณะจับตัวคนร้ายได้ก่อนนะ
เขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะทำไมถึงบอกว่าไม่ให้แจ้งเตือนคนอื่น
ทั้งที่มันจะเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความเสียหายแก่
พอเจอแบบนี้ต้องรีบแจ้งนะ

ในห้องน้ำของคณะตัวเองไปพบกล้องติดแอบถ่าย
อยู่ในห้องน้ำชายโรงพยาบาลคณะแพทยศาสตร์
มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในภาคอีสาน

ผู้ชายค่ะระบุข้อความบอกเข้าไปใช้ห้องน้ำเจ้าหน้าที่
สังเกตเห็นมีวัตถุสีขาวแบนเรียบ
ลักษณะคล้ายฐานติดตั้งอะไรสักอย่าง
นี่ค่ะแบนแบบนี้ติดอยู่ข้างโถปัสสาวะชาย
มันก็เด่นชัดเหมือนกันนะเป็นกลมใหญ่เหมือนกันนะ

ทีแรกคิดว่าเป็นเครื่องพ่นดับกลิ่น

เออก็สงสัยอยู่แต่ก็นั่งจ้องอยู่นาน
แต่ทีนี้ตัวเองบอกมีประสบการณ์เกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พอสมควร

ก็เลยสงสัยขอแงะดูหน่อยได้ไหม
สงสัยไงอยากจะรู้ว่าข้างในมีอะไรปรากฏ
ไม่ใช่เครื่องดับกลิ่นหรือว่าอุปกรณ์อื่นปกติธรรมดาทั่วไป
พบว่าในนั้นมันมีกล้องแอบถ่ายอยู่แล้วก็มีแผงวงจรต่าง
กล้องที่เจอมันเป็นกล้องขนาดเล็กซ่อนอยู่ในนั้น
และบอกหลังเห็นกับตาแบบนี้ตกใจหวาดกลัว
และไม่เคยคิดว่าจะเจอเรื่องแบบนี้กับตัวเองนะคะ
ทีนี้ก็เลยพอเห็นกล้องก็ต้องตรวจสอบเข้าไปลึกอีก

ถูกบันทึกอยู่ในวีดีโอนั้นซึ่งเห็นทั้งหน้า
ขณะที่ปัสสาวะรู้แบบนี้แจ้งอาจารย์ในภาควิชาทันที
ได้รับคำแนะนำให้ลองไปดูที่ห้องน้ำชั้นอื่นเจอไหม
นักศึกษาไปหาให้ครูหน่อย
พบว่ามีกล้องลักษณะนี้ติดอยู่ที่ห้องน้ำชายอีกสามห้อง

จากนั้นก็เลยเอาเรื่องนี้ไปแจ้งต่ออาจารย์ภาควิชา
พร้อมเสนอกลับไปว่าควรออกประกาศเตือนอย่างเป็นทางการไหม
เพื่อให้ทุกคนได้เฝ้าระวังตัวเอง
กลับได้รับคำตอบบอกยังไม่ควรประกาศเตือน
เงียบไว้ก่อนเผื่อว่าจะสามารถจับคนร้ายได้
ตัวเองก็เลยตั้งคำถามว่ากำลังกลัวชื่อเสียง
ที่จะเสียไปมากกว่าหรือเปล่า
ก็นี่แหละค่ะก็มีความสงสัยว่า
ปกป้องผู้กระทำความผิดอยู่หรือเปล่า
กระทั่ง๑เดือนผ่านไปแล้วเรื่องยังเงียบอยู่เลย
และยังไม่มีการประกาศเตือนใดออกมาจากทางคณะอีกด้วย
ก็เลยโพสต์เฟซบุ๊กเตือนคนอื่นไปซะเลยค่ะ